พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะฝนที่ตกหนักในช่วงนี้
ไม่ได้เกิดจากอิทธิพลของพายุโกนเซินนะคะคุณผู้ชม
แต่เกิดจากลมหนาวจากประเทศจีนค่ะ
ที่แผ่ลงมาดันร่องมรสุมนะคะให้เคลื่อนต่ำลงมา
พาดผ่านทางตอนกลางของประเทศไทยของเราค่ะ
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำรูปตัวแอล
บริเวณทะเลจีนใต้คุณผู้ชม
นอกจากนี้ค่ะมรสุมฝนประจำฤดูยังหอบนำฝน
เข้ามาตกนะคะในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะแบบนี้ค่ะถ้าใครรู้ตัวว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ

เพราะว่าในช่วงนี้ฝนตกหนักแน่นอนอาจเกิดภัยน้ำท่วม
และน้ำป่าไหลหลากได้ทุกเมื่อค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครยังคงน่าเป็นห่วงค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าในระยะเจ็ดวันหลังจากนี้นะคะจากการตรวจสอบค่ะ
เราพบว่าฝนยังคงตกลากยาวไปจนถึงสัปดาห์หน้าค่ะ
ตกหนักเลยก็คือวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าฝนจะมีโอกาสตกหนักถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น
ใครถ้าจะต้องเดินทางต้องกะระยะเวลาเอาไว้ด้วยนะคะ
เพราะอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ในหลายพื้นที่ค่ะ
ส่วนสถานการณ์พายุที่น่าจับตาในช่วงนี้นะคะคือ
พายุโกนเซินและพายุจันทูค่ะตอนนี้ยังคงไม่พัดเข้าประเทศไทยค่ะ
มีแนวโน้มที่จะพัดไปบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะ
ถึงแม้ว่าพายุสองลูกนี้ยังไม่กระทบต่อประเทศไทยนะคะ
แต่ฟิลิปปินส์ค่ะโดนหนักเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าพายุโกนเซินได้พาดผ่านประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
ส่งให้มีน้ำท่วมไหลหลากนะคะ
แล้วก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่กรุงมานิลามีการประกาศเตือนน้ำท่วมระดับสีเหลืองแล้วค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ